ตลอดตลาด

ขยับมาใกล้มาเช็คราคาสินค้าในตลาดของเราวันนี้กันค่ะ

วันนี้นะ หมูเนื้อแดงนะคะ คงที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม และ
เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองเช่นเคยนะคะมาดูราคาของผักวันนี้กันหน่อยค่ะ
กาดขาวหกบาทต่อกิโลกรัมค่ะผักบุ้งจีนสิบสี่บาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทยโอ้โหราคาสูงนิดนึงนะหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมและ
พริกจินดาแดงอยู่ที่ ห้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ